งานหมอลำซิ่งในช่วงปีใหม่นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีหญิงสาวที่ไปเที่ยวงานเนี่ยทะเลาะวิวาดกัน
เคลียร์กันข้างนอกนะนอกงานนะ
กลายเป็นว่าไปตะลุมบอลกันอยู่กลางถนนนะครับทุกผู้ชมครับ
มารุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนี้นะฮะไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ
วัยรุ่นหญิงสาวนะครับตบตีกันที่ถนนในหมู่บ้านนะครับ
คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเคลียร์กันที่ถนนที่หน้าหมู่บ้านนะครับ
แต่กลายเป็นว่าถีบกันตบกันจิกหัวกันชกต่อยกัน
บาดเจ็บกันไปทั้งสองฝ่ายก็มีเพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้หญิงพยายามเข้าห้าม
แต่ว่าเอาไม่อยู่นะฮะสำหรับคู่กรณีที่เขานี่กำลังหยุมหัวดึง
หัวดึงผมกันนี่นะครับ มีอปพรประจำหมู่บ้านพยายามมาระงับเหตุนะครับ
ตะโกนบอกให้พอให้พอ บอกให้เลิก
คือต้องเข้าไปดึงออกมาแล้วอะ นี่ถึงจะแยกย้ายกันได้
มีคนเจ็บทั้งสองฝ่ายนะครับที่เจ็บก็คืออย่างศีรษะแตก
ค่ะ นิ้วฉีกนะ มีรอยเล็บขวนตามร่างกาย
นี่เห็นไหมฮะ ศึกของสาวเขา
เล็บฉีกเลยเห็นไหม นิ้วฉีกเลย อืม
แล้วเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากกลางดึกของคืนวันที่สองมกราคมก่อนนะ
ในหมู่บ้านมีการจัดงานขึ้นบ้านใหม่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาจ้างหมอลำซิ่งมาแสดงในงาน
คืนวันที่สองนะฮะ แล้วทีนี้เนี่ยวัยรุ่นในหมู่บ้านทั้งผู้ชายผู้หญิงก็มากันเต็มหน้าเวทีไปหมด
แล้วก็ตามสูตรเลย มีเรื่องทะเลาะวิวาทนี่ไล่ตบไล่ตีไล่ต่อยกันชุลมุนไปหมด
ตำรวจเจ้าหน้าที่อปพรนะ ก็ต้องมาคอยห้ามศึกระงับศึก เวทีหมอลำก็ต้องยุติก็ต้องเลิก
ดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
สุดท้ายไปเจอกันที่ถนนหน้างาน
ช่วงตีหนึ่ง ก็ไปมีเรื่องกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับที่บ้านโนนสะอาดตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
กับหมู่บ้านโนนสะอาดตีกันกลางเวทีหมอลำตำรวจมาห้ามก็ไม่หยุดนะ
คุณวุฒินันก็พยายามเข้าไปช่วยห้าม ที่เจ็บนี่คือโดนลูกหลงเจ็บนะฮะ ค่ะ
ไม่ได้ไปมีเรื่องกับเขา ขณะที่เจ้าภาพของบ้านงานนะครับ
ที่จ้างเวทีหมอลำหมอลำซิ่งมานะครับก็คือคุณธนพรคำคูณ
บอกว่าในงานเนี่ยมีการแสดงหมอลำอยู่สองรอบมีวัยรุ่นจากหมู่บ้านอื่นเนี่ยมาร่วมงานด้วย
แค่แสดงรอบแรกก็ตีกันแล้ว วัยรุ่นก็วิ่งไล่ตีกันไปตามถนนอีก
ก็เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นกับต่างถิ่นนั่นแหละ สักพักนึงนึกว่าจบศึกไปแล้ว
มีคนวิ่งมาบอกเห็นหญิงสาวตีกันที่หน้าร้านค้าในหมู่บ้านอีก
คือชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่า เรื่องหึงหวง แย่งผู้ชายกัน
แต่เจ้าภาพจัดงานบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่
นี่คุณพี่ธนพรนะ คุณพี่ธนพรบอกนี่เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีอีกนะงานหมอลำเนี่ย ไม่
ทีนี้ก็เลยว่าจะออกกฎนะ
ถ้าวัยรุ่นคนไหนจะมาดูเวทีหมอลำที่คุณพี่ธนพรจะจัดที่บ้านเนี่ย
ถ้าใครก่อเรื่องก่อราววิวาดกัน

แล้วหมอลำต้องหยุดแสดงเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายนะ

ค่าจ้างเวทีหมอลำเนี่ยขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเอาไว้ก่อน
ไม่ถูกนะบอกเลยหลายหมื่นนะ
สุดท้ายก็เนี่ยฮะงานต้องเลิกแล้วก็เจ็บกันไปอีกนะฮะ